คุณผู้ชมเรื่องแบบนี้เรื่องความเชื่อก็ยังมีอีก
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาเชื่อถือเรื่องพวกนี้นะ
มันเป็นความเชื่อเขาก็ว่ากันไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านในอำเภอคงนะครับแห่กันไปกราบไหว้ต้นมะพร้าวครับ
หลังจากที่มันนั้นแตกยอดออกมาคล้ายกับพญานาค
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพิกัดอยู่ที่ไหน
บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ สาม ตำบล ดอนยาวใหญ่อำเภอคงจังหวัด
นครราชศรีมาก็ไปเจอกับนางนี้นางสุภาพชอบสุขอายุ๕๑ปี
นี่แหละครับก็เล่าถึงที่มาที่ไปของเจ้าต้นมะพร้าวนี่นะ
ว่าเธอนั้นเนี่ยเมื่อสองปีก่อนได้ซื้อพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมมาจำนวนสองต้น
ก็มาปลูกเอาไว้แล้วก็นำไปปลูกข้างบ้าน
ไม่นานมานี้หลานของตนเข้าไปเก็บมะพร้าวในสวน
สังเกตเลยเห็นต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ซื้อมาปลูกไว้
ต้นหนึ่งนะมีลักษณะผิดปกติแบบนี้
คือมีกิ่งมะพร้าวแตกแยกออกมาจากต้นหนึ่งกิ่งและยังแตกใบออกมาอีกสามกิ่ง
ลักษณะมันดูผิดแปลกแหวกแนวแผ่กว้างหงิกงอคล้ายกับพญานาค
โอ้โหพอข่าวเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปเพื่อนมาเพียบเลย
มีเพื่อนเพียบเลยเนี่ยมากันกราบไหว้ขอพรแล้วเขาก็บอกอีกว่า ว่า
เคยถูกรางวัลมาแล้วสองงวดติด เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ พอมันบอกแบบนี้เท่านั้นแหละ เอาสิ นี่ไงมันมีคำเคลมมา
โอ้โหมาขอพรกันใหญ่เลยทีเดียว ค่ะต้นมะพร้าวไม่แห้งเลยนะฮะ ดิฉันคิดว่า
นะดิฉันอ่านมาเรื่อยเนี่ยเริ่มไม่แปลกแล้ว มีทุกงวดเลย
แต่ละต้นมันก็จะมีความพับความกรีบเหมือนกัน ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่จะคล้ายพญานาค
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับอย่าไปคิดอะไรมาก
เรามานำเสนอให้ดูเป็นสีสัน ไว้หูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะ